ช่างมีความสุขจริงนี่คือท้องไร่ท้องนาของดิฉัน
หลังจากทำงานมาทั้งสัปดาห์สุดสัปดาห์ดิฉันก็เลยมาเฝ้าสวนไร่นาของดิฉันแบบนี้ล่ะค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
คนเราจะทำงานอย่างเดียวมันไม่ได้ค่ะมันก็ต้องมีกิจการเสริมนี่แหละค่ะ
ไร่นาทั้งหมดเป็นของดิฉันส่วนหนึ่งแบ่งไว้ทำนาส่วนหนึ่งเลี้ยงปลาตรงนี้แหละค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้เรามีกินมีใช้สบายไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์มากมาย
แค่ลงทุนและอยู่กับความสุขที่เราทำแต่อย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ทำให้พอยิ้มได้หน่อยเนื่องจากว่าฝนที่เคยตกหนักในช่วงสุดสัปดาห์
ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วนะคะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังเบาลงร่องมรสุมที่เคยพาดผ่านตอนบนก็เบาลงค่ะ
ทำให้ช่วงนี้หายใจหายคอกันได้บ้างทำกิจกรรมนอกบ้านได้หน่อย
แล้วก็เกษตรกรก็สามารถตากพืชผลการเกษตรได้ด้วยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานฝนลดลงนะคะแต่ว่ายังคงมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่
เกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นั่นเองค่ะ
ถ้าหากมีโอกาสตกก็จะตกในช่วงเย็นถึงค่ำพื้นไหน
พื้นที่ไหนที่ไม่มีฝนแดดดีอากาศร้อนนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนลดลงเช่นกันนะคะ
ยังคงมีฝนประมาณร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกหนักพื้นที่ใกล้กับทะเล
ลักษณะของฝนคือตกแบบมาไวไปไวนะคะ
ส่วนคลื่นในทะเลสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน
มีฝนตก สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนพื้นที่รุ่มระมัดระวังด้วย
เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
และอย่าลืมดูแลสุขภาพช่วงฝนตกอากาศชื้นแบบนี้
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
เผื่อเวลาในการเดินทางช่วงเร่งด่วนด้วย
แล้วอาจจะมีปัญหารอน้ำรอการระบายในบางพื้นที่นะคะ
ส่วนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนอาจจะตกได้ในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ

เพราะว่าวันรุ่งขึ้นก็ต้องทำงานกันแล้ว
ว่าใครอยู่บ้านไกลก็วางแผนกันหน่อย
แต่ถ้าใครเดินทางข้ามจังหวัดแบบดิฉันอย่างนี้
ก็ต้องวางแผนการเดินทางแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศเช่นเดียวกัน

ปลารออยู่แล้วดิฉันเลี้ยงปลาที่คุณต้องคาดไม่ถึงแน่นอน
จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวรอดูลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มาเร็วฉลามมากินอาหารเร็ว